คุณผู้ชมคะเรื่องน้ำหนักเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะทักผู้หญิงมากที่สุดเลยนะคะ
และสาวจุ๋ยวรัฐยาก็โดนทักว่าช่วงนี้เนี่ยทำไมอ้วนขึ้นดูมีน้ำมีนวลมากยิ่งขึ้นนะคะ
ทั้งคู่ก็เลยเคลียร์เกี่ยวกับเรื่องรูปร่างของสาวจุ๋ยที่เปลี่ยนไป
คนรอบข้างพากันยินดีคิดว่าเธอเนี่ยท้องแล้วนะคะ
ซึ่งจุ๋ยเองก็ยืนยันว่าไม่ได้ท้อง
แต่ที่เห็นว่าอวบขึ้นเนี่ยไม่ได้กินเยอะนะ
แต่เป็นเพราะว่าเธอทานฮอร์โมนเตรียมตัวเป็นคุณแม่นี่แหละค่ะ
ส่วนวันคล้ายวันเกิดสาวจุ๋ยปีนี้ สิบเอ็ด มิถุนายน
สามีสายเปย์อย่างพุทธพุทธิชัยเขาทุ่มสุดตัว
ประกาศออกสื่อเลยว่าอยากได้อะไรขอให้บอกจ้า
ไปกองก่อนหน้านี้ก็มีน้องทัก

มันรู้สึกเจ็บนะว่าแบบว่า ยังไม่ได้จอง

แต่ว่าพอออกกล้องหรือสามีทักนิดนึงนะว่า

จุ๋ยก็อืมถ้างั้นเราเดี๋ยวเราหาวิธีอื่นดีกว่า
ตอนนี้ก็แล้วแต่เนาะจะมาช่วงไหน
คิดว่าเขาน่าจะมาในช่วงที่เป็นเวลาที่ดีที่สุด
เชื่อว่าอย่างนั้นค่ะก็ยังก็ภาวนาอยู่
พิเศษที่สุดแล้วค่ะ Happy Birthday ต่อหน้าสื่อ

เขาขออะไรในวันไหนในทุกโอกาสก็เราก็จะให้หมด
พุธจะให้อะไรเป็นของขวัญวันเกิดสาวจุ๋ยนะจ๊ะ
ขออะไรก็ได้หมดแหมหวานดีจริงเลยนะคะ